ภาพรวมกันหน่อยดีกว่าสำหรับบรรยากาศการเลือกตั้งในครั้งนี้
คือจริงแล้วถ้าเทียบกับปีหกสองกับปีหกหก
สี่ปีเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะมากเหมือนกันนะคะ
ความแตกต่างที่สำคัญของการเลือกตั้งทั้งสองครั้งเนี่ย

เรื่องแรกคือเรื่องของระบบนะครับ
เพราะเรากลับมาหาระบบบัตรสองใบอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อืม

พรรคเดียวกันคนละเขตกันมันคนละเบอร์กันเหมือนเดิม ค่ะ

ในคราวนี้เนี่ยมีพี่น้องประชาชนประสบปัญหา

ทำไมฮะเพราะคราวที่แล้วบัตรมันมีแค่ใบเดียว

แต่คราวนี้มันมีแบบปาร์ตี้ลิสต์อีกใบหนึ่ง

แต่ว่าก็ยังเป็นปัญหาแบบเดิม
คือพอแบ่งเขต มันเปลี่ยนแปลงไปทุกเขต
ทำให้เกิดความต้องจำอะไอ้แบบ

เพราะว่าเราเข้าไปดูเนี่ยมันมีชื่อพรรคหมด
แต่แบบแบ่งเขตเนี่ยมันมีแต่หมายเลข
และผมเรียนว่าเรื่องที่เป็นปัญหามาก

ถึงขนาดทำให้เลือกตั้งต้องต้องเสียหาย

ก็คือเพราะว่าด้วยความที่บัตรเลือกตั้งเนี่ย

ถ้าส่งไปผิดเขตก็ไม่รู้ผิดเขตนี่คือปัญ

ในแง่ความเหมือนเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของ
ความขัดแย้งทางการเมืองที่เป็นฐานสำคัญ

เป็นการเลือกตั้งท่ามกลางการเหมือนขั้วทางการเมือง

สิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลต่อการเมืองหลังจากการเลือก ตั้งด้วยแต่ความต่างมันก็มี อืม
ช่นประการแรกก็คือระบบเลือกตั้งมันเปลี่ยน นะเป็นบัตรสองใบนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันกฎหมายที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งเช่นรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญด้วยการเลือกตั้งสสพรรคการเมืองก็เปลี่ยนหรือแม้ทั้งภูมิทัศน์ทางการเมืองผู้คนก็เปลี่ยนเพราะโครงสร้างประชากร ครับ

และในขณะเดียวกันประชาชนก็มีทางเลือกมากขึ้น
เพราะพักการเมืองวันนี้มีจำนวนที่หลากหลาย
และหลายพรรคเป็นลักษณะพรรคเฉพาะกลุ่ม

กำลังเติบโตเป็นพรรคเล็กไม่ได้มีพื้นที่มากมายเหมือนกับพรรคใหญ่แต่เขาก็เริ่มเกิดขึ้นนะแล้วก็ประการสุดท้ายก็คือทางเลือกในการรับข้อมูลข่าวสารวันนี้มีมากมายเลยสื่อกระแสหลักก็ยังนำเสนอและขณะเดียวกันก็มี ครับ